ที่เกิดเหตุโดยเฉพาะ
จุดชั้นสองซึ่งเป็นจุดที่มีป

อันที่เกิดเหตุโดยเฉพาะ

ถ้าหากได้รับการรักษาทันท่วงทีอาจจะไม่เสียชีวิตก็ได้นะครับ
อาชียะได้แสดงหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิดนี่แหละครับ
ในวันเกิดเหตุคือ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์
ต่อมาอีกไม่กี่นาทีคือหกนาฬิกาสามสิบสามนาที
คนที่นำตัววาวามาส่งโรงพยาบาล
ได้นำโทรศัพท์ของวาวาโทรหาเพื่อนสนิท
เพื่อตามให้มาดูแลวาวาที่โรงพยาบาล
กาสิบนาทีเป็นคลิปที่วาวายังคงนอนรออยู่บนเตียง

นิ้วมือยังขยับได้และนอนรอแบบนี้ห้าสิบนาทีนะครับ
รับงานที่บ้านนะได้มาที่โรงพยาบาลแล้วก็จ่ายค่ามัดจำนะฮะค่ารักษาเนี่ยนะครับจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
และเป็นคนเซ็นรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดนี่คือเอกสารนะฮะ
คือเวลา เจ็ดนาฬิกาสิบแปดนาทีและวาวาได้เสียชีวิตตอน แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
คุณอาชียะไล่ไทม์ไลน์แบบนี้ ว่าวาวามาถึงโรงพยาบาลตั้งแต่หกนาฬิกาสามสิบสามนาทีเออหกนาฬิกายี่สิบเก้านาที
แต่กว่าจะได้รับการรักษา เจ็ดนาฬิกาสิบแปดนาที เนี่ยเป็นช่วงไทม์ไลน์ที่มัน วาวาควรจะได้รับการรักษาทันท่วงที
มันเป็นเหตุที่ทำให้วาวาเสียชีวิตตอน แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
ซึ่งมันเห็นได้ว่าวาวาต้องนอนรอรับการรักษาถึง ห้าสิบ นาทีนะครับ
เรื่องนี้นายแพทย์ทะเรศ กรัษนัยรวิวงศ์อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
ซึ่งรับเอกสารจากทางนายอาชียะแล้วก็แม่ของวาวาก็บอกว่าจะเร่งตรวจสอบข้อเท็จจริง
ว่าในวันเกิดเหตุวันที่รับการรักษาโรงพยาบาลได้ช่วยเหลือวาวาตามมาตรฐานวิชาชีพหรือไม่
คือจริงคุณหมอดุสิตปัญญาประเสริฐ
ผอโรงพยาบาลเปาโลเกษตรเนี่ยนะคะก็มีการชี้แจง
แล้วก็ยืนยันด้วยว่าทางโรงพยาบาลดูแลคนไข้
ตั้งแต่นาทีแรกที่พลเมืองดีนำตัวมาส่ง
คือไล่เป็นไทม์ไลน์แบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
โมงสามสิบเจ็ดนาทีพลเมืองดีเนี่ยนำส่งวาวา ครับ
แล้วตอนนั้นเนี่ยคือบอกว่าผู้ป่วยมีอาการหมดสติชักเกร็ง
หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวทีนี้ยังไม่รู้ข้อมูลอะไรของผู้ป่วยเลย
แต่ว่าตอนนั้นผู้ป่วยเองสลึมสลือ
สิ่งที่พูดได้วาวาพูดแค่ว่าปวดปวด
แล้วดูตามร่างกายก็ไม่เจอบาดแผลสัญญาณชีพก็ปกติ
ระดับออกซิเจนในเลือดก็ เก้าสิบแปด
ม่านตาก็ขยายตอบสนองพูดได้เป็นคำ

ช่วงเวลาก็ใกล้เคียงกันกับที่คุณอาชญะเปิดเผย

แต่โรงพยาบาลบอกมาถึงหกโมงสามสิบ
ใช่พอหกโมงสี่สิบเนี่ยนะคะแพทย์เวร อี อาร์ เนี่ยก็ประเมิน

ตอนนั้นเนี่ยตัววาวาก็มีอาการเกรงมือจีบทั้งสองข้าง

แล้วก็ดูอาการอย่างใกล้ชิดเพื่อเปิดหลอดเลือดดำ
เพื่อที่จะฉีดยาแต่ว่าตอนนั้นฉีดยาไม่ได้
เนื่องจากวาวาเนี่ยเกร็งระหว่างฉีด
พอหกโมงสี่สิบห้าก็ประเมินสัญญาณชีพ
ทุกอย่างยังปกติหกโมงสี่สิบเจ็ดติดต่อญาติ

แต่ญาติก็บอกว่าเดี๋ยวจะรีบมาที่โรงพยาบาล
แล้วหกโมงห้าสิบห้าเนี่ยคือมีความดันสูง
พอเจ็ดโมงปั๊บผู้ป่วยเริ่มเกร็งแล้วก็ร้องคลาง
ทีนี้หมอก็พยายามให้ยาลดอาการเกร็ง
แล้วพอเจ็ดโมงสิบนาทีเนี่ยนะคะสัญญาณชีพของวาวายังปกติ
ปรากฏว่ามีผู้ชายสองคนมาติดต่อว่าเป็นเพื่อนของผู้ป่วย
แล้วก็สอบถามเกี่ยวกับเรื่องการใช้สารเสพติด
ทางโรงพยาบาลก็ถามผู้ชายสองคนนั้น
ทีนี้เจ็ดโมงยี่สิบห้านาทีก็มีการเจาะเลือด

แล้วก็ให้สารละลายทางหลอดเลือดดำแล้วก็สังเกตอาการ
หลังจากนั้นผ่านไป ยี่สิบห้า นาทีคือ เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที
ไอซียู เจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้า ผู้ป่วยถึงหอวิกฤตแล้วนะฮะ
แล้วก็แปดนาฬิกาผู้ป่วยมีอาการซึมหายใจเบา
คลื่นไฟฟ้าหัวใจผิดปกติต้องเริ่มช่วยฟื้นคืนชีพตามขั้นตอน
และเมื่อญาติมาถึงก็แจ้งอาการผู้ป่วยให้ญาติทราบ
เพราะผู้ป่วยไม่ตอบสนองต่อการฟื้นคืนชีพแล้ว
และแพทย์บอกอาการกับมารดาผู้ป่วยทางโทรศัพท์
จากนั้น แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีมารดารับทราบอาการปัจจุบันนะครับของผู้ป่วย
ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ ใช่
เป็นไทม์ไลน์ที่ทางเปาโลเขาชี้แจงมา
ว่าระหว่างช่วงหกโมงกว่าถึงเจ็ดโมงกว่าจนเสียชีวิตแปดโมงกว่า
โรงพยาบาลพยายามทำหน้าที่ในการดูแลรักษาผู้ป่วยตลอดเวลา
เมื่อกี้ไล่ไทม์ไลน์ทีละสองนาทีห้านาทีสิบนาทีอะไรเลยนะ
ก็เหมือนไม่ตรงกับที่คุณอาชียะบอกว่า
ตั้งแต่หกโมงยี่สิบเก้าจนถึงเจ็ดโมงสิบแปดเนี่ยโอ้โหวาวารอในการรักษาตั้งห้าสิบนาทีนอนรออยู่เฉยๆอะไรเนี่ยนะฮะค่ะ
ก็เป็นสิ่งที่ทั้งนายอาชียะเอาเป็นหลักฐาน

แต่ทีนี้ทางกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
ก็ต้องตรวจสอบนะฮะตั้งคณะกรรมการ
ขึ้นมาตรวจสอบการทำงานของโรงพยาบาลด้วยนะครับ

พลตำรวจตรีจีรพัฒน์ภูมิจิตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผย
ภายหลังร่วมประชุมเพื่อติดตามความคืบหน้าคดีที่สนพหนโยธิน
โดยบอกว่าเบื้องต้นมีพยานให้ข้อมูลว่าวันเกิดเหตุนะครับ
คือคืนวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ถึงเช้าวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์
ช่วงเวลาประมาณตีสี่ถึงตีห้าของ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์
วาวามีอาการผิดปกติและอาเจียนอย่างหนัก
แฟนสาวของผู้ชายที่มาร่วมงาน
ก็เลยพาวาวาจากชั้นสองที่เป็นชั้นจัดงานปาร์ตี้นะ
ให้ขึ้นไปอาบน้ำและนอนพักที่ชั้นสี่ของบ้าน
และมีตัวแฟนสาวของผู้ชายที่มาร่วมงานคนนี้แหละ
ที่เป็นคนคอยเฝ้าอาการของวาวาอยู่ที่ชั้นสี่

ทีนี้ครับก็เลยแจ้งเจ้าของบ้านฮะ

ก็เลยอุ้มขึ้นรถพาส่งโรงพยาบาลในช่วงเวลาหกนาฬิกา
แล้วก็ใช้เวลาในการเคลื่อนพาวาวาไปส่งโรงพยาบาล
แค่ห้านาทีเพราะอยู่ไม่ไกลโรงพยาบาล
เรื่องต่อมาคือเรื่องของกล้องวงจรปิด
ภาพวงจรปิดเซิร์ฟเวอร์ต่างในบ้านหลังนี้

แต่ว่าเรื่องนี้ทางพลตำรวจตรีจิรพัฒน์เขาก็ยอมรับค่ะ
บอกว่ากล้องวงจรปิดที่มันอยู่บนชั้นสองของบ้านตรงที่จัดงานเนี่ยนะ

คือถ้าเกิดว่ามีเนี่ยจะเห็นหมดเลยนะว่าใครทำอะไรยังไง
อะไรขึ้นบ้างใครเต้นใครชงเหล้า
ป้อนยาใครดูวาวาใครใกล้ชิดวาวา
ถูกต้องปรากฏว่าคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ
ข้อมูลในกล้องวงจรปิดเนี่ยถูกลบไปแล้วนะคะ

ทีนี้ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานเขาบอกว่า
ยังพอมีความหวังตอนนี้กำลังกู้ภาพอยู่
ถ้าเกิดกู้ภาพมาได้อย่างน้อยก็จะได้เห็นความเคลื่อนไหว
ตอนที่จัดงานปาร์ตี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง อ่าฮะ
อันนี้ถือว่ากล้องวงจรปิดนะฮะเหมือนถูกทำลายหลักฐานไปหนึ่ง
สองก็คือสารที่เกิดเหตุปรากฏว่า
พอตอนเช้าของวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์
น่าจะเป็นหลังจากที่พาวาวาไปส่งโรงพยาบาลแล้ว
เจ้าของบ้านว่าจ้างบริษัททำความสะอาด
โอ้โหให้ขนคนเข้ามาทำความสะอาดบ้าน
คือถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำความสะอาดอย่างน้อย
ก็จะเห็นร่องรอยหลักฐานยาเสพติดไหมอุปกรณ์การเสพไหม
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยอีกนะครับว่าขณะนี้ยังไม่
มีการแจ้งข้อกล่าวหากับใครเพราะว่าต้องติดตามสอบปากคำคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุก่อนซึ่งตำรวจทราบตัวทั้งหมดแล้วมีการเรียกตัวเข้ามาพบพนักงานสอบสวนแล้วตอนนี้มีสิบเอ็ดคนสอบปากคำไปแล้วนะครับค่ะ

กับคนในครอบครัวของวาวาญาติของวาวานะครับ
ส่วนผลชนะสูตรศพพริตตี้วาวา
ว่ามีการใช้ยาเสพติดหรือไม่นั้นนะครับ
ตอนนี้ยังไม่มีผลแพทย์ระบุออกมาอย่างเป็นทางการ
แต่ผลการชนะสูตรพลิกศพในเบื้องต้นจากแพทย์ผู้ผ่าเนี่ย
พบสารเสพติดบางชนิดในร่างกายพริตตี้วาวา

เคตามีนยาอียาบ้าและยานอนหลับไดอาซิแพม
แต่จะส่งผลต่อการเสียชีวิตหรือไม่
ต้องรอผลแพทย์อย่างละเอียดอีกครั้ง
แล้วหลายคนบอกว่ามันเป็นเคนมผงหรือเปล่า

เคอียาบ้ายานอนหลับอะไรอย่างนี้ฮะ
เรื่องนี้นะครับจะเป็นเคนมผงที่เป็นข่าวมา

ผสมไว้เสร็จแล้วหรือไม่

ยังไม่สามารถยืนยันว่าเป็นเคนมผงไหม
ต่อมานะครับทางด้านแม่ของวาวาได้เดินทางมาที่สอนอ

ลูกสาวเนี่ยแหม่ขนาดกาแฟนะคุณ

แอลกอฮอล์ลูกก็ไม่ดื่มนะครับ
ผู้เป็นแม่บอกว่าคดีนี้คนทำผิด
ต้องได้รับโทษลูกเธอต้องได้รับความยุติธรรม
ซึ่งแม่จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดและจะไม่ยอมเผาศพ
จนกว่าคดีจะเสร็จสิ้น โอ้คุณ
คดีนี้เหมือนมหากราบเหมือนคดีลาลาเบลเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะก็เดี๋ยวรอความคืบหน้าเรื่องอื่นต่อไป
โดยเฉพาะหลักฐานจากกล้องวงจรปิดว่าจะสามารถกู้ภาพต่างมาได้ไหม